เขาจะไปดูอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องไปช่วยเหลือกัน
โอ้โหพี่ตัวเงินตัวทอง ติดอยู่ในท่อแต่เจอกับสองหนุ่มใจดี หืม
งานนี้ลงทุนทุบท่อเพื่อช่วยเหลือเจ้าตัวเงินตัวทองครับ
ทุบกันปักเลยนะ
สองหนุ่มคนนี้ครับช่วยกันทุบท่อน้ำทิ้ง
ที่อยู่บริเวณหลังบ้านนายพรเทพแก้วจีน
อายุ ยี่สิบห้า ปีบ้านเลขที่ สองเจ็ดทับหนึ่ง

แต่ด้วยความที่ว่าพี่เงินพี่ทองเขาก็ไม่ไว้ใจ

เพื่อให้ช่องมันขยายใหญ่ขึ้น
งานนี้ทุบกันไปเป็นชั่วโมง

กว่าจะสามารถช่วยเจ้าตัวเงินตัวทอง

ไหนก็ได้เจอได้เจอกันทั้งที

ความยาวของมันนะก็เกือบสักสองเมตรได้

เอ้าพอใครที่ได้ดูคลิปนี้เขาบอกนะว่า
เออก็ประทับใจในความใจดีของพี่สองคนเขานะ

ที่ช่วยเหลือสัตว์โลกที่น่ารัก
เป็นสัตว์จะเรียกว่าคู่บ้านก็ได้

ทุบแตกไปหมดแล้ว สงสัยไปทุบเขาแตกก็ต้องซ่อมกันใหม่ละงานนี้